มีช่วงระยะเวลา๑และเป็นบุคคลที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่และค่าตอบแทนต่อก็กตอประจำจังหวัด
ผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอายุ๑๘นาทีและเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่
ผู้ช่วยหาเสียงหมายความ
ว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัคร
ผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอายุ๑๘นาทีและเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่
หาเสียงเลือกตั้งตลอดระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลาหนึ่ง

ผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

และผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต

ไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อหนึ่งเขตเลือกตั้งนะครับ

สามารถมีผู้ช่วยหาเสียงของพักได้
ไม่เกินสิบเท่าของจำนวนเขต
ที่พักนั้นส่งสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
เช่น ถ้าพรรคกส่งสมัครสสแบบแบ่งเขต หนึ่งร้อย เขต
พรรคกเนี่ยก็จะสามารถมีผู้ช่วยหาเสียงได้

ผู้สมัครสอสอหรือพักการเมือง
สามารถจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของ

แต่ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ

ต้องจ่ายค่าตอบแทนให้แก่ผู้ช่วยหาเสียงที่ได้ช่วยเหลือ

อัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับ
แล้วพบกันใหม่กับไทยรัฐทีวี